คุณผู้ชมฮะตอนนี้ผมตกใจมากเลย
ผมอ่านข่าวเที่ยงหรืออ่านข่าวเช้าก็ไม่รู้

และสวัสดีหัวหน้าบุ๊กด้วยนะครับ โอ้สวัสดีครับ
ต้องสวัสดีใกล้ๆเพราะว่าใกล้สิ้นปีแล้ว

จะประเมินแล้วไงก็เลยต้องมือไม้อ่อน
แต่เดี๋ยวพวกคุณมาทำอะไรกันในข่าวเที่ยง

มันจะมหัศจรรย์กว่านี้เลยนะนะครับ
ถ้าผมมาถูกรางวัลที่หนึ่งกับเขาบ้าง

น้ำแข็งอยากไปเป็นกรรมการแบบ

เชิญตัวแทนกรรมการในส่วนของสื่อมวลชน

อยากไปดู ของเราก็เคยมีคนไปหมุนนะ

งั้นไม่แปลกใจแล้วค่ะงั้นไม่แปลกใจแล้วแต่ว่าแต่วัน

มาหาน้ำแข็งคิดถึงน้ำแข็งหรือยังไง
คุณผู้ชมจะงงว่าข่าวเที่ยงเปลี่ยนรูปแบบรายการจะมีพิธีกรสี่คนหรือเปล่า

ครับวันนี้จะมาแจกเสื้อ
นี่แจกเสื้อที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้เลย

คือแจกเสื้อด้วยแล้วก็มาดูลาดลาวด้วย

แต่คุณผู้ชมก่อนที่จะมาแจกเสื้อแล้วก็บอกว่าจะแจกยังไงไหน
ไหนมาถึงทั้งทีใช้งานหน่อยค่ะ

ให้ทำอะไร เที่ยงกินฟินเที่ยวไง ใช่

ดอยอินถนนเช้าวันนี้คุณผู้ชม

ดอยอินทนนท์ดอยอินทนนท์เคยไปกันหรือยัง เคยไหมพี่เบิร์ตเคยยัง เคย

เกือบแข็งเลยพี่เบิร์ตอาจจะแข็งแล้ว อีกสักสองวัน

นี่คุณผู้ชมไม่ใช่ว่าฟังแล้วก็หัวเราะเพลินนะ

แล้วเดี๋ยวจะต้องได้รางวัลนะคะ

นี้ครับวัดอุณหภูมิเลขตัวเดียวแล้ว

ถือว่าเป็นอากาศหนาวสุดครั้งแรกของปีเลยนะ

วัดได้แปดองศาและที่ทำการอุทยาน

ยอดดอยต่ำสุดนะแต่วันนี้แตะตัวเดียวแล้วเลขตัวเดียวคือเจ็ดองศาเลย ครับ
ปลายปีนี้อาจจะได้ลุ้นแม่คณิ้ง
แม่คณิ้งหรือว่าน้ำค้างแข็ง
แต่ถ้าน้ำแข็งค้างอันนี้ต้องเอากระเป๋าเดินทางไป

สำหรับนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางไปชมเส้นทางธรรมชาติกิ่วแม่ปานนะฮะ ครับ
ต้องไปสัมผัสอากาศหนาวเย็นแบบนี้เพราะลมแรงนะครับ

เช้ามืดเนี่ยท่านจะได้ชมพระอาทิตย์ขึ้นจากเส้นขอบฟ้านะฮะ
ช่วงเช้าจะเห็นทะเลหมอกนะครับสุดลูกหูลูกตาเลย สวยมาก
ช่วงสายนะช่วงสายแต่ถ้าตื่นสายหน่อยนะก็อาจจะไม่ได้เห็น
ช่วงสายถ้ามองจากยอดดอยลงมาจะเห็นก้อนเมฆเหมือนเราเดินอยู่บนเมฆยังไงอย่างนั้น
ช่วงกลางวันช่วงกลางวันแนะนำแบบนี้คุณผู้ชม
แนะนำไปเดินเที่ยวบริเวณทุ่งย่าสวรรณามีในประเทศไทยด้วย
บอกได้คำเดียวบรรยากาศนี่ไม่แพ้ในต่างประเทศ เลยนี่ นี่นี่เป็นไง นี่ นี่คุณ
คือ คุณสามคนเคยเข้ากิ่วแม่ปานไหม ถ้าเข้าไปนะคุณนะต้องผ่านป่าก่อน เหมือนภาพฝัน อ่า
ป่าน้ำตกต้นไม้ใหญ่เป็นผืนป่าเลยพอทะลุป่าไปนี้เป็นอย่างนี้คุณ
เหมือนทุ่งย่าเลยบนเนินเขานะฮะอย่างกับต่างประเทศเลย
หาชมได้ อันนี้ไปเองหรือว่าอ่านหนังสือมา
ไปเอง ผมนะแนะนำทุกคนเลยถ้าไปถึงอินทนนท์แล้วต้องไปกิ่วแม่ปาน อ๋อไปเองไปเองครับ
ผมแล้วสงสารพี่บุ๊คพี่เบิร์ตจะดึงตลกอย่างเดียวเลย เขาจะ เออ
ไม่แต่อันนี้ดึงตึงนิดนึงไม่ตลก
ใครที่ชอบอากาศหนาวแล้วจะไปเที่ยวแล้วมีโรคประจำตัว

คุณต้องเอาไปนะยาพ่นคอยาอะไรพวกนี้นะ
เพราะอากาศมันเปลี่ยนค่อนข้างรุนแรง

สำคัญที่สุดคือวันนี้อุณหภูมิมันแตะลงไปที่หลักเดียวแล้ว
ตัวเลขเดียวแล้วต่ำสุด เจ็ด องศาเซลเซียสสำหรับยอดดอยอินทนนท์นะครับ องศาเซลเซียส ครับ
งั้นเดี๋ยวผมกับคุณน้ำแข็งคุณอารยาขอเคลียร์รางวัลของเรากันก่อนนะ
เพราะว่ามี ขอบคุณมากครับพี่บุ๊ค

วันนี้ยอดดอยอินถนนที่คุณดอมอ่านไป
ทำลายสถิติหนาวจัดครั้งแรกของปี สองพัน
วัดได้กี่องศาก็ขึ้นหน้าจอเทียบกันนะคุณ
ตัวเลขน่ะขึ้นหน้าจออยู่นั่นน่ะ ตอบมาเลขตัวเดียวเลย รีบพิมพ์มาเลย
ใช่ เออจะเจ็ดหรือเก้าอะให้ตอบมา
แล้วหลังจากนั้นนะคุณผู้ชมแฮชแท็กตามด้วยเบอร์โทรศัพท์
อันนี้ให้ร่วมสนุกผ่านทางไลน์หน้าจอเท่านั้นนะ
คุณผู้ชมคอมเมนต์มาในเฟซบุ๊กในยูทูปไม่ได้นะคะ
แล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวทีมงานของเราจะติดต่อไป ใช่
เนื่องในโอกาสครบรอบ เจ็ดสิบห้า ปีนะมูลค่า ห้าร้อย บาท เดี๋ยวแจกให้ท่านเลย ค่ะ
ส่งมายังไม่พอคุณสามคนแจกเลย
นี่นี่ เอานี่มาให้ ข่าวเช้าฮะกิจกรรมอะไรฮะ
เอานี่มาให้ โอ้โหมันเอามาทำไมแขวนเสื้อเลยเอาไม้แขวนเสื้อออกก่อนดอม เรา

ข่าวเช้าหัวเขียวและห้องข่าวหัวเขียวเรามีเสื้อสวยแบบนี้
ทำเสร็จใหม่ ๆ เลย ยังกรุ่นๆ ร้อนๆ อยู่ ใช่ ถูก

เช้านี้ต้องรู้เช้านี้ต้องแชร์คุณผู้ชมฮะ
ถ้าคุณเป็นเพื่อนในไลน์ผมเชื่อว่าเป็นแล้วล่ะ
เป็นเพื่อนกับไลน์ของไทยรัฐนะเข้าไปดูในมือถือครับเปิดเข้าไปปุ๊บ
มันจะมีเป็นเมนูอันหนึ่งเขียนว่าเช้านี้ต้องรู้กดไปตึ้งหนึ่ง
มันก็จะเป็นข้อความมาเป็นเหมือนภาพขึ้นมาว่า
เช้านี้มีเรื่องอะไรต้องรู้ข้อมูลอะไรน่าสนใจบ้าง
ของไทยรัฐทีวีก็มีเหมือนกันทุกเช้า
คุณเซฟแล้วก็เอาไอ้รูปนี้

ในกรุ๊ปไลน์กรุ๊ปไหนก็ได้เลย ใช่
ทีนี้พอหลังจากที่แชร์เสร็จแล้วเนี่ยนะ

หลังจากนั้นค่ะเข้ามาเลย

ก็เอาหลักฐานที่คุณแชร์

อย่าลืมนะเมื่อกี้ทีมงานมาบอกเรา

แชร์ในไลน์ แชร์ในไลน์ก่อนแล้วเอาไอ้ที่แชร์น่ะ

รีบส่งให้เร็วที่สุด ครับ
แรกใครเร็วได้ไปหนึ่งวันห้าตัวหนึ่งวันห้าตัวแจกยาวไปจนถึงสิบห้าพฤศจิกายน
นี้นะครับ โอ้โหสุดยอดเลยนะฮะไหนๆคุณมาพูดถึงเรื่องกิจกรรมข่าวเช้าแล้ว เชิญ
ชวนให้ดูข่าวเช้ากันหน่อยแล้ว ต้องตื่นมากี่โมง โอ้โหนะฮะ หัวเขียวนะครับตี
ครึ่งถึงหกโมงครึ่งแล้วก็ลากยาวไปต่อถึงข่าวเช้าหัวเขียวจนแปดโมง
ครึ่งไปเลย เราก็จะมีของแจกแบบนี้แหละ ครับ ใช่ อย่างนั้นสโลแกนนี่เริ่มที่ผม
เลยเพื่อนยามเช้า เออคุยครบรส นี่ สดถึงใจ เอาเป็นว่า เปิดไทยรัฐทีวี เออแสดงว่านอนเยอะ
ตั้งแต่เช้านะตีห้าครึ่งเดี๋ยวเจอพวกคุณสามคนแล้วก็เปิดต่อยาวกันมาเลย
ทั้งวันนะครับแล้วก็ร่วมกิจกรรมอย่างที่บอกทั้งกิจกรรมของข่าวเช้าแล้วก็
กิจกรรมของข่าวทุกช่วงเลยด้วย ครับ ถูกต้องค่ะแล้วก็จะได้เจอยาวๆจริงๆค่ะวันนี้
เดินสาย เดี๋ยวไปเจอกับพวกเราอีกในข่าวเย็นนะคะ เออเอาข่าวเย็นใช่ไหมครับ พี่เบิร์ดเป็นตัวหลักข่าวเย็น เดี๋ยวคุณก็จะไปบุกข่าวเย็นเขาอีก อ่า ใช่ ไปป่วนด้วย เดี๋ยวจะรออยู่แถวนี้แหละถ้างั้น